ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

ปาโน๊ตร้องได้ในเพลงนี้ค่ะ
รับไปเลยค่ะ แปดหมื่น บาท โอ้โห
สำเร็จนะฮะเป็นไงครับพี่โน๊ตสบายเลยสบายใจแล้ว

เพลงเมื่อกี้นี้นะครับของที่พี่โน๊ตร้องไปนะครับ

ชุมทางเขาชุมทอง ของคุณระพินภูไทยนะครับเป็นเพลงดังยิ่งใหญ่ของคุณระพิน

แล้วก็ได้เพลงดีอย่างต่อเนื่องเลยจากครูสุชาติเทียนทองนั่นเอง

นั่นก็คือเพลงคนสวยใจดำนี่จริงด้วยแล้วก็อีแมะเอ่ยอีแมะเฉยนะครับ
ซึ่งเพลงนี้ทำให้คุณระพินภูไทยเนื้อหอม ขึ้นมามากเลยเวลาไปแสดงที่ทางภาคใต้

เพราะว่าทางนั้นทางคนอิสลามเยอะ
ในยุคนั้นระพินภูไทยไม่ว่าร้องเพลงอะไรดังทุกเพลงยิ่งจะมาอยู่ในการดูแลของครูฉลองผู้สว่าง

ทุกเพลงเลยสุดยอดมากนักร้องสมัยนี้ยังยังหานักร้องลูกทุ่งแบบแบบระพินภูไทย หายากมาก

จะมีก็มีนักร้องอยู่คนที่เขาร้องเพลงไอ้น้ำแห้งนางหายชื่อลุงสุริยาคนนี้ลองไปฟังเขาเขาร้องสุดยอดมาก

ตอนนี้ทั้งสิบสองคนนะคะสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์นี้ด้วยนะคะยอดรวมทั้งหมดนะคะเป็น แปดหมื่น บาทแล้วก็มียอดสมทบนะคะของคุณสรพงษ์คุณ

งนี่คือคนที่ทำแจ็คพอร์ตแตกนะคะได้เงินล้านคนแรก
และยังครองสถิติคนเดียวของรายการร้องได้ให้ล้านของเราอยู่นะ
ร่วมบริจาคด้วยนะคะหนึ่งหมื่นบาท
แล้วทางไทยรัฐทีวีนะคะตอนนี้ส่งยอดสมทบมาแล้ว

หนึ่งแสนสองหมื่นบาทค่ะ ตอนนี้ยอดเงินก็เป็น
สองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ
เราก็จะได้ทำการมอบให้กับมูลนิธินะครับ
อนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปธรรมนะครับ
ให้กับผู้ที่มีความพิการทางด้านการได้ยิน
จะได้มีโอกาสได้ยินนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่ดีเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมเราต่อไป
เอาอย่างนี้ได้ไหมฮะไม่ใช่เป็นการสร้างภาพนะฮะ
ผมขอสมทบบริจาคอีกหนึ่งหมื่นบาทได้ไหม
ยินดี ได้ครับ คุณโน้ตเชิญยิ้มนะครับให้อีกหนึ่งหมื่นนะครับ เป็นสองแสนสองหมื่นบาท แล้ว โอ้เลขสวยพอดี

แล้วก็ที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะขอขอบคุณพี่นุ้ยเชิญยิ้มนะคะ
คุณอุ้มลักษณะนะคะคุณยิ้มอาสยามนะคะคุณรุ่งสุริยา
จินตลาภูลาภอาสยามและขอบคุณอาโน๊ตเชิญยิ้ม

แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับ
ร้องได้ให้ร้านของเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ
เป็นการแข่งขันจากคุณผู้ชมที่สมัครเข้ามาแข่งขันเหมือนเดิมนะครับ
ชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทนะครับกับสิบเพลงนะครับ
ก็กลับมาติดตามชมกันได้ใหม่นะครับในวันอาทิตย์หน้านะครับ

ค่ะนะคะเช่นเดิมค่ะนะคะแฟนรายการนะคะที่อยากสมัครเข้ามาร่วมร้องเพลงนะคะ
หรือว่าอยากติดตามนะคะความเคลื่อนไหวของรายการนะคะ
ร้องได้ให้ล้านง่ายเจอเลยทักทายกันได้มีคลิปนะหลุดหลุดมุกขำๆนะคะตบท้ายให้ได้
ชมกันด้วยนะคะนอกเหนือจากในรายการค่ะ ครับกลับมาติดตามรายการเราได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับห้าโมงเย็น
รัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน วันนี้พวกเราเห็นยืนกันอยู่หกคนเนี่ยวันนี้อิ่มบุญกันทีเดียว
ปีนี้คือโครงการทำถึงอะ

วันนี้ถือว่าดีมากเลยผมว่าใครอยากจะร่วมบริจาคสมทบทุนนะฮะ

การทำบุญทำน้อยทำมากก็ได้ช่วยๆกัน

ได้ร้องเพลงได้มีความสุขได้ได้อะไรเยอะแยะจาก
ช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เนี่ยนะ

คือดีใจค่ะได้ที่มีส่วนร่วม
เขาบอกว่าคนไทยเอกลักษณ์ที่สำคัญเลยก็คือการให้

แต่เราก็รู้สึกว่าเราได้ร่วมทำบุญ

พวกเราอาจจะเป็นเนี่ยนักแสดงตลก
นักร้องอาจจะเป็นแค่เฟืองจักรเล็ก ๆ ของสังคม

มีน้อยมีมากร่วมกับบริจาคนะครับ